กลับมาเบรกนี้ค่ะมาที่แหบมหาเสน่ห์คุณผู้ชมค่ะ
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองนะคะ
เคยเห็นแต่ร้องเพลงไงพี่นางร้องเพลง
อยากจะเห็นพี่นางเล่นละครสักทีค่ะพี่ค่ะ

ไปดูนิดนึงละกันพี่นางเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
หลังจากที่พี่เคยรับแสดงนะผลงานที่ผ่านมาจอเงินคุณผู้ชม
เสียงแคนดอกคูณปีสองห้าสามหกโอ้โห นานมาก เออ สิบกว่าปี
ซึ่งพี่นางเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถึงแม้เนี่ยพี่ไม่ชอบเล่น
แต่ว่าพี่ชอบดูละครทุกเรื่องเลยแล้วก็อินสุดนะคะ
ร้องไห้ตามละครด้วยนะฟังเสียงค่ะ
ยังไม่เล่นนะช่วงไหนก็ไม่เล่นนะ ไม่ถนัดเนอะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนอยากจะให้เล่นนะคะแต่ว่าคือมันไม่ถนัด
เราเป็นนักร้องถ้าไปนั่งรอนานเราเคยมีแต่คนมานั่งรอเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไปนั่งรอที่จะเล่นเนี่ยถึงจะบอกว่าไม่พี่นางรอนาน
สองวันสามวันให้ถ่ายพี่นางคนเดียวจบเลยพี่นางก็ไม่เอาค่ะ
ไม่ใช่ว่าหญิงหรือถือตัวนะคะแต่ว่าอยากรู้มากกว่าค่ะ
อยากดูน้องๆพี่ๆเล่นมากกว่าชอบค่ะ สรุปอยากดูมากกว่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมส่วนงานร้องเพลงพี่นางบอกว่าเนี่ย
ยังรับอยู่นะจ๊ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ติดเรื่องของสถานการณ์โควิดจ้ะ
ตัวก็เลยยังไม่ได้ไปเดินสายแล้วก็แสดงคอนเสิร์ตที่ไหน
แต่พี่นางคุณผู้ชมพี่นางมีรถแห่สิริพรอำไพพงศ์นะ
พี่นางบอกว่าอันนี้บอกเลยว่าพร้อมมากพร้อมมอบความสุขตลอดเวลา
จ้างได้เลยนะคะแล้วก็นี่จ้างพี่นางไปมีความสุขได้บุญอีกด้วยนะ
รายได้ส่วนหนึ่งพี่นางมอบให้กับทางวัดที่จังหวัดสะแก้วด้วย
ที่ดูแลเรื่องรถแห่ของพี่นางให้แม้เรียกว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน
โอ้โหรถแห่เขาไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้ลูกทุ่งเขาฮิตเหมือนกันนะ ใหญ่มาก
ทำรถแห่นะมีพี่นางพี่ไผ่อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม ค่ะ ใช่ อลังการมากเลยนะคุณผู้ชม